ตอนนี้เทพบุตรหนุ่มรูปงามนะฮะ

พี่ ตุ้มย้ำ มาเลย ชม ผัวก็ชมเมียด้วยสิ

วัน นี้นะฮะ อันนี้ ก็นิด เดียวจะได้จะได้เออมัน ก็แบบว่าไม่ต้องแล้วพอแล้ว ฉันรู้แล้วแกจะพูดอะไร ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ ต้องไม่ต้อง

ให้เกียรตินะครับพาคุณแม่มาด้วย
เอาเข้าประเด็นใครถามอะไร
คำถามนี้ครับส่งมาจากคุณฉัตรวิมล
สวัสดีค่ะ หนูแต่งงานกับชัดชัยมาสิบปีแล้วค่ะ

เบื่อเรื่องความที่ว่า

ชอบสั่งลูกสั่งเมีย

แต่พอหนูโมโหระเบิดอารมณ์เขาก็จะเงียบ

เลยทำให้เราเนี่ยไม่เคยทะเลาะกันแรงๆค่ะ
หลายครั้งหนูคิดที่จะเลิกกับฉัตรชัย

โอ้โหมาเศร้าอะมาแนวเศร้าอะ

ทำไมทำไม สั้น
สั้นอย่ามาให้สามีดิฉันเหนื่อยนะคะ โอเค

ก็เขาไม่เคยทะเลาะกันแรงๆเขาก็เลยไม่รู้จะเลิกยังไง

มีในหนังสือคู่สร้างคู่สมเล่มหนึ่ง สิบหก ตุลาคมเนี่ยนะครับ
เขาว่าด้วยเรื่องชีวิตคู่ที่แตกต่างกันเขาบอกว่าเหมือนฟ้ากับเหว ครับ
แตกต่างกันมากเลยระหว่างสามีกับภรรยา นะครับ ฮะ
คุณผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายเขียนมาบอกว่าแตกต่างกันในด้านนิสัย
เช่น เมียเนี่ยเป็นคนสนุกสนานเฮฮา
ชอบ คุย แล้วก็พูดดังฟังชัด ขวานผ่าซาก ครับครับ
แต่สามีเนี่ยเป็นคนเรียบร้อย ขี้อาย เชื่องช้า
เวลาเดินไปไหนเมียเดินนำหน้าอ้าวอ้าวแล้วนัดเจอกันที่จอดรถ อ๋

จะก็จะมีสามีภรรยาอย่างนี้นี่เยอะจริงๆ
ภรรยาบอกว่าชอบเข้าสังคมมีเพื่อนฝูงมากมาย
กินเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้ สามีไม่คบใคร
อืมตายแล้วโลก ส่วนตัวสูง ชอบอยู่บ้าน
แล้วพี่เราว่ามันอยู่กันได้ไหมฮะถ้าเป็นลักษณะที่คนละขั้วอย่างเงี้ย

ตอนหลังเขาบอกมาว่าอย่างนี้นะฮะ
เขาบอกมาเอาไว้ตอนหลังดีกว่าว่าทำไมเขาถึงอยู่กันได้ ฮะ
เอาเป็นว่าภรรยาบอกว่าเมียชอบเลี้ยงสัตว์ปลูกต้นไม้
แต่สามีไม่ชอบอะไรสักอย่าง

วันหนึ่งภรรยาจะต้องไปไหนสัก ห้าหกวันเนี่ย
ให้ให้สามีดูแลต้นไม้ที่เธอประคบประหงมอุตส่าห์ซื้อมาปลูก
กลับมาต้นไม้เน่า ตาย ตาย เออ
ภรรยาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแต่ก็

แต่อย่างที่คุณอะไรนะฉัตรวิมลถามมาอาจจะเป็น มันอาจจะไม่ต่างอย่างอย่างอย่างอย่างกรณีที่อยู่ในคู่สร้างสม ครับ ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันไม่ ไม่คือคนละประเด็นกัน อืม
อันอันนี้คือเหมือนในแนวว่าแบบเวลาอยู่บ้านแล้วเขาแบบ เป็นคุณชาย

ไม่เอาอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย สบายๆแต่ว่าไม่เจ้าชู้อืมอืม
เออพี่ตุ๊กเลือกระหว่างแบบอันเนี้ย ระหว่าง ไม่เจ้าชู้กับไม่ทำอะไรเลยเอาอันไหน

ชู้เถอะมันชุ่มชื่นจิตใจทำให้ชีวิตเราสูบฉีดตื่นเต้นตลอดเวลา
แต่ให้ทำอะไรกันบ้างเหอะ
หมายความงานการอย่าขี้เกียจอย่านอนแบะแฉะ อะ
ตอบคำถามเลยว่าในที่สุดภรรยาเนี่ยบอกว่าอยู่ด้วยกันทำไมถึงอยู่ได้
เพราะแก้ปัญหาด้วยการคลายเครียดแสดงว่าภรรยาเครียดมาก

คลายเครียดด้วยการแบ่งงานบ้านให้ลูกๆทำ ปลูกต้นไม้เลี้ยงสุนัขทำอาหารไหนคะ
เดินเล่นตามห้างปาร์ตี้กับเพื่อนฝูง โดยปล่อยให้สามีนอนอยู่บ้านตามถนัด อืม

ข้อดีของสามีก็คือไม่เจ้าชู้ไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนัน

แล้วภรรยาชอบเข้าวัดชอบทำบุญ
สามีไม่เคยชวนไปวัดเลย ปีหนึ่งจะเข้าวัดสักหนหนึ่ง
แต่ว่าวัดก็คือว่าขับรถไปส่งลูกกับเมีย

อันนี้ที่เอาเรื่องนี้ มาเล่ามาเห็นว่าชีวิตคู่เนี่ยมันมีหลากหลายเออ

ถ้ารับกันได้ดูซิอย่างพี่ล้อมไม่ทานหมู
ฉันเลยไม่กินทุกอย่างเลยหมูเห็ดเป็ดไก่ เนื้อ

สรุปคุณฉัตรวิมล ถามอะไรเนี่ย แล้วเขาได้คำตอบ คุณฉัตร วิมล
ก็คือเขาบอกทำไงดีเขาก็ไม่อยากเลิกการสงสารลูก
จริง ๆ นะ ขอพูดในประสบการณ์ดีกว่าความเป็นแม่ อือฮึ
มนุษย์อย่าเอาลูกขึ้นมาเป็นตัวตั้ง
ลูกไม่ใช่เด็กมีปัญหานะถ้าพ่อแม่แยกทางครับ
หรือเสียพ่อแม่ไปสักฝ่ายนึงด้วยโรคภัย
ลูกไม่ใช่เด็กมีปัญหาตัวคุณนั่นแหละมีปัญหา

เดี๋ยวถ้าผมจะตอบนะต้องคำนึงคำนวณคิดว่า
เราเนี่ยน่าจะมีชีวิตอยู่อีกสักกี่ปี
แล้วจะมาทนทรมานทำไม

การที่เลิกกับสามีไม่ใช่เรื่องเสียหาย
เลิกคิดที่ว่าคำว่าเป็นแม่ม่ายเป็นเรื่องเสียหาย

เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยถ้าอยู่กันไม่ได้เนี่ยนะครับ
อย่าทนอยู่ถูกต้องที่สุด อย่าทนอยู่เพื่อลูก อืม

ลูกเขาก็จะคิดอะไรได้รู้จักพ่อรู้จักแม่

ใครดีมากใครดีน้อย

แต่เมื่อเลิกกันแล้วอย่าด่า
แต่ละฝ่าย ห้ามเลย ครับ

เนี่ยฉันเห็นไหมเนี่ยเงินน่ะไม่เคยส่งฉันเลยเนี่ยนี่

นี่เวเวลาถามต้องตอบสิ
ไม่แต่ลูกฉันโชคดี

หน้าล่าสุดไปเที่ยวกันบอกแฟรงค์กินหมูไหม

แต่ว่าล่อแฮมกับเบคอนเป็นไฟ เอา
โดยรวมแล้วผมว่าคนเราต้องรู้ limit ตัวเองนะฮะ ครับ
ถ้าหากว่ามันเกินคำว่าอดทน

ใช้ คำว่าทนไม่ไหวละมัน ต้องอยู่อย่าง มีความสุขอย่าง ที่พี่รอครับ ครับครับครับพี่

อีก กี่ปีเราจะอยู่ได้อีกกี่ปีนะฮะ
ที่ สำคัญ วันนี้ประเด็นหลักเลยคืออย่าเอาลูกมาอ้างในถูกต้องหาความ สุข ใช่
เพราะสุดท้ายจากที่ลูกไม่มีปัญหาเนี่ยผมว่าเขาจะกลายเป็นเด็กมีปัญหาจนได้
พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวันนะ บรรยากาศแบบมา คุทุกวันนะลูกเครียดยิ่งกว่านะ อืมใช่ เออ

ก็หนังสือคู่สร้างคู่สมอย่าลืมหนึ่งปี ค่ะ เป๊ะ ครับ ผม

มีประเด็นเด็ดๆอย่างนี้นะฮะส่งมาเลยที่แฟนเพจของเรานะครับ
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันตรงนี้นี่แหละนะจ๊ะ

และขอบคุณมาก ๆ ฮะ คุณอาดำรงพุตานครับ

พบกันใหม่ฮะทุกวันจันทร์ครับสามทุ่มสี่สิบห้าทางช่องไทยรัฐทีวี

เอางี้วันนี้พี่โอมาแล้ว

ถ้าลูกของเราเป็นผู้ชาย

กันไป ไหน เออ ว่าโอ โน่จะกลับมารวมกันอีกไหมอะ